ทีนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องนะคะเมื่อวานในช่วงเช้า
เพราะว่าก็มีการทำพิธีวางดอกไม้รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นครอบครัวผู้เสียชีวิตเอง
หน่วยงานราชการต่างนะคะท้องถิ่นเองก็ดี
ก็มีทั้งนะคะหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ผู้บริหารสถานศึกษาและครอบครัวผู้เสียชีวิตที่มาร่วมพิธี
ผู้ปกครองพ่อแม่ของน้องๆที่เสียชีวิต ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียในครั้งนี้นะคะ
อย่างที่เห็นที่เราโชว์ภาพคุณผู้ชมไปได้ดูก็คือ
ยังคงมีคุณแม่ที่กอดผ้าห่มกอดของของลูกเอาไว้แน่น
แล้วหลายคนในครอบครัวต่างร่ำไห้ออกมา
เอาจริงเราอ่านข่าวแบบนี้มาสองวันแล้วเราก็ยังสะเทือนใจอยู่
แล้วจริงอ่านไปก็น้ำตาคลอตลอดนะ
มีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งคุณผู้ชม
เอาขวดนมเอาน้ำเอาขนมมาวางไว้นะคะ
แล้วบอกแบบนี้ด้วยนะว่า เวลานี้หลานจะต้องได้ทานอาหาร กลัวหลานจะหิว
บอกเลยว่าผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่ของเรา
เขาบอกว่านี่ภาพนี้สะเทือนใจมาก
แล้วยังไงเนี่ยก็อยากจะแสดงความเสียใจกับญาติผู้สูญเสียทุกคนนะคะ

ครูคนนึงค่ะที่เข้าไปทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อย
ที่หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็บอกว่าทำใจไม่ได้จริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ร้องไห้แล้วถึงขั้นที่ครูเนี่ยซุดตัวลงไปกองกับพื้น

ทั้งเพื่อนครูด้วยกันเองแล้วก็เด็กนะคะ
ถึงขั้นที่ต้องมีการช่วยกันประคองออกมา ครับ

เพราะภาพของเด็กคุณครูพี่เลี้ยงที่เสียชีวิตยังคงติดตาเธออยู่ค่ะ
คือคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจุดสาราที่มีการนำศพของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยไปตั้งเอาไว้เนี่ย
เป็นจุดที่สะเทือนใจที่สุด
เพราะว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาต้องเดินทางเข้าไป
ทีละครอบครัวเพื่อไปให้เจ้าหน้าที่เปิดโรงศพให้ดู
ศพนั้นใช่บุตรหลานของตัวเองหรือไม่
ใช่ญาติของตัวเองหรือไม่เพื่อเป็นการยืนยันครั้งสุดท้ายว่าใช่
จังหวะที่ต้องเปิดโรงศพให้กับพ่อแม่ได้ดูหน้าบุตรหลานตัวเอง
เป็นภาพที่ที่สุดจะสะเทือนใจเพราะไม่มีใครจะจะทำใจได้
จะรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะมาเจอกันในภาพแบบนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ทำให้หลายคนถึงกับต้องร้องไห้ออกมาเพราะว่าเขาเก็บไม่ไหวจริง
มันสะเทือนใจมากเหลือเกินนะฮะมันเป็นเสียงกลิ่นร้องของคนที่สูญเสียที่แบบเกินจะบรรยาย
เมื่อวานนี้คือเสียงร้องไห้ประงมสาราเลยคุณผู้ชม
นักข่าวที่ไปทุกคนคือน้ำตาไหลหมดเพราะว่าทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ขนาดครอบครัวเขาเองเขาก็ทำใจไม่ได้นะฮะนักข่าวที่ไปเองก็สะเทือนใจ
เราย้ำแบบนี้ว่าเราต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับทุกครอบครัวนะครับ
ทีมงานทีมงานลองกลับไปดูภาพที่เป็นลักษณะดอกไม้เนอะวางอยู่ตรงด้านหน้า
อันนั้นจะเป็นกลุ่มครอบครัวนะคะของผู้เสียชีวิตที่จะเอาดอกไม้มาวางเนี่ยตรงนี้
ภาพนี้จริงตอนนั้นนักข่าวที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยบอกเลยว่าร้องไห้กันหมด
เพราะจังหวะที่ทั้งพ่อและแม่ปู่ย่าตายายเดินเอาดอกไม้ทีละดอกเป็นดอกไม้สีขาว
ไปวางเพื่อแสดงความอาลัยทุกคนร้องไห้แล้วเสียงร้องไห้เนี่ยมันมันดังกึกกล้องไปหมดเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายเนี่ยทางด้านของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พร้อมด้วยนะคะทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและยังมีรัฐมนตรีบางส่วนด้วยนะคะ
มีการเดินทางไปที่นี่ค่ะในจุดเกิดเหตุที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์
ก็มีการนำช่อดอกไม้สีขาวนี่แหละค่ะไปวางแสดงความอาลัยแก่
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดในเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
จากนั้นเนี่ยทั้งตัวท่านนายกเองท่านบิ๊กป้อมนะคะ
ก็มีการเข้าไปให้กำลังใจมอบเงินเยียวยาเบื้องต้นให้กับครอบครัว
ผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตที่อบตอุทัยสวรรค์
แล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจะมีการเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติด
แล้วก็ความรุนแรงในสังคมค่ะ
ช่วงเมื่อวานนี้นอกจากพิธีการวางดอกไม้แล้วนะคะ
ยังมีเรื่องของการชนสูตรศพทั้งสามสิบเจ็ดศพที่โรงพยาบาลศูนย์อุทัยธานีด้วย
ที่โรงพยาบาลขออภัยนะคะที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ที่โรงพยาบาลจะต้องระดมกำลังแพทย์และพยาบาล
ทำการชนสูตรหลายท่านเลยนะคะและเสร็จสิ้นในช่วงเที่ยง
หลังจากนั้นก็เป็นภาพนี้ก็คือรถกู้ภัยค่ะ
ทยอยนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดออกจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
มุ่งหน้าสู่ที่ว่าการอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
และใช้หอประชุมเป็นจุดรับศพจุดเดียวนะคะ
และมีการตรวจเอกสารส่วนตัวของผู้เสียชีวิตและเอกสารของญาติที่มาติดต่อขอรับศพ
จากนั้นรถกู้ภัยของมูลนิธิต่างอำนวยความสะดวก
นำศพไปส่งวัดต่างที่กำหนดเอาไว้ค่ะ
ตั้งศพแยกเป็นสามวัดนะคะสำหรับการทำพิธี
ประกอบไปด้วยวัดหนองกรุงศรี สิบเก้า ราย วัดศรีอุทัย สิบเอ็ด ราย
วัดศรีสำราญ หก ราย รวมทั้งหมด สามสิบหก รายค่ะ
สำหรับกำหนดการพิธีศพจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในช่วงบ่ายของวันนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวนสามวัน
จะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอังคารที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะ
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ได้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรม
บรรดายญาติพี่น้องมานอนเฝ้าลงศพลูกหลานของตัวเอง
ก่อนที่จะมีพิธีอย่างเป็นทางการโดยเริ่มวันนี้นะคะ
ขณะที่ศพที่สามสิบเจ็ด ก็คือศพของผู้ก่อเหตุสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ
ชาวบ้านสองชุมชนก็คือชุมชนท่าอุทัยและชุมชนอุทัยเหนือ ลงมติค่ะ
ไม่ให้รับศพมาบำเพ็ญกุศลในพื้นที่
เนื่องจากครอบครัวผู้เสียชีวิตและญาติทำใจไม่ได้
ทำให้ต้องนำออกนอกพื้นที่อำเภอนากลางเพื่อหาวัดทำพิธีต่อไป
ทางวัดเองก็ยินดีนำศพกลับมาประกอบพิธีให้ค่ะ

เพราะว่าในวันที่มีการลำเลียงศพมาเนี่ย
เหมือนกับว่ากลุ่มครอบครัวญาติพี่น้องชาวบ้านเนี่ย
ที่เขายังคงมีความเสียใจกันอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ทั้งเด็กแล้วก็ครู รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในรถที่มีการลำเลียงศพมา
มันจะมีศพของตัวครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
และตัวผู้ก่อเหตุเองอยู่บนรถด้วย
ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการพูดแล้วก็เหมือนกับจะเกิดช่วงของความวุ่นวายเล็กๆนะคะว่า
คือชาวบ้านเขากำลังสงสัยแล้วงงเกิดความไม่พอใจว่า
ทำไมศพของตัวผู้ก่อเหตุ
ถึงปะปนรวมมาในรถคันเดียวกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็มีการขอให้ย้ายแล้วนำออกไปจากพื้นที่ เออเมื่อ วานนี้ ใช่ แต่
แต่สุดท้ายในศพของภรรยาของเขากับลูกเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำพิธีได้
แต่ศพของเขาเนี่ยยังไม่มีชาวบ้านที่จะให้นำเข้าไปทำพิธีในวัดในพื้นที่เลย
ก็ต้องแยกออกไปก็จะมีภาพบางช่วงบางตอน
ที่รถที่ลำเลียงศพต้องไปจอดอยู่ริมถนนด้วย
เพราะว่ายังไม่มีวัดไหนที่จะอนุญาตให้ประกอบพิธีได้
ยังไม่สบายใจแล้วก็ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น

เจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยบอกว่าถ้าไม่มีวัดไหนรับจริง
ก็สามารถนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดได้นะคะ
หลังจากที่เกิดเรื่องดราม่านี้ขึ้นนะคะ
ไพรวันวรรณบุตรได้โพสต์เฟซบุ๊กค่ะบอกว่าอยากจะให้แยกแยะ

การทำพิธีกรรมทางศาสนาไม่มีส่วนล้างบาป
หรือสร้างบุญให้ฆาตกรดีเลวเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัว
ชาวบ้านสามารถแสดงออกด้วยการไม่ไปร่วมพิธีไม่รับรู้ไม่เห็นใจ

นอกจากนี้ค่ะคุณไพรวัลวรรณบุตรทิ้งท้ายว่า
พระก็น่าเห็นใจเหมือนหมอ
เป็นหมอใครเจ็บก็ต้องรักษา
เป็นพระใครตายมาก็ต้องสวดต้องเผาให้
ก็คือลักษณะแสดงความคิดเห็นนะคะว่าอยากให้แยกแยะกัน